พอทีนี้พูดถึงวันแม่ก็แน่นอนว่าดอกมะลิเป็นของคู่กันอย่างน้อย ครับ
ถ้าเราไม่มีดอกมะลิจริงก็อาจจะมีดอกมะลิปลอมหรืออะไรก็ตามเป็นสัญลักษณ์
แทนการแสดงความรักของลูกที่มีต่อแม่
แต่ทีนี้ถ้าไปเจอดอกมะลิที่มีราคาแพงเนี่ย
จริงก็มีของที่มาทดแทนได้เหมือนกัน
อย่างเช่นเค้กวุ้นกะทิรูปดอกมะลิอันนี้

เค้กวุ้นกะทิดอกมะลินี่เป็นฝีมือของนางสาววรกมลบุญขุนยัง
เธอเป็นสาวโรงงานอยู่ในอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ ครับ
ใช้เวลาช่วงว่างหลังเลิกงานประจำมารับออเดอร์ทำเค้กวุ้นกะทิดอกมะลิแบบนี้
ส่งให้ลูกค้าในช่วงวันแม่นะ
คือสวยด้วยกินได้ด้วยได้ประโยชน์หลายอย่าง
ดอกมะลิแล้วก็มีหัวใจด้วย
นางสาววรกมลบอกว่าเธอชอบกินวุ้นกะทิมาก
ก็เลยไปเรียนทำวุ้นกะทิมาแล้วอยากมีรายได้เสริม

บอกว่าลูกค้าติดใจกันเยอะเลยมี ยอดสั่งมา ทุก เทศกาลอยู่ ซอยร่วมใจนะ ซอยร่วมใจ
เพราะฉะนั้นเทศกาลวันแม่ก็ต้องเป็นเค้กวุ้นกะทิดอกมะลิ

เนี่ยรีบทำส่งให้ลูกค้าให้ทันวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้เลยค่ะ
โดยเค้กวุ้นกะทิดอกมะลิวันแม่นี้ใช้มะพร้าวน้ำหอมอย่างดี
ไม่ใช้สารกันบูดเก็บในตู้เย็นได้นาน สี่ถึงห้า วัน
ราคาขายเขาบอกว่าหนึ่งปอนด์ประมาณสามร้อยบาท
แต่ถ้าสองปอนด์จะขาย สี่ร้อย บาทนะคะ
ถ้าใครสนใจมีเบอร์ติดต่อให้ติดต่อได้เลยนี่ยังทันนะ
แต่ไม่รู้ออเดอร์เยอะแล้วจะทำทันหรือเปล่านะคะ
อาจจะไว้ปีต่อไปหรืออะไรก็ได้เป็นอีกหนึ่งไอเดีย
ครับนี่คุณผู้ชมส่งไลน์ข้อความหน้าจอมาเยอะเลยนะครับ
เรื่องของการจัดกิจกรรม
ก็มีทั้งเห็นด้วยให้มีการจัดกิจกรรมต่อ

แต่บอกว่าอยากให้ถ้ามีกิจกรรมนะ
อยากให้มีกิจกรรมที่ต้องออกแบบให้เหมาะสม